อีกหนึ่งเหตุยิงกันนะคะเกิดขึ้นที่พิศนุโลกค่ะ
มีกลุ่มวัยรุ่นยกพวกบุกบ้านคู่อริยิงใส่แต่ว่าพลาดถูกเพื่อนตัวเองเสียชีวิต
ซึ่งล่าสุดเนี่ยทางตำรวจบอกว่ารู้ตัวมือปืนแล้วนะคะ ติดตามจากรายงานกันเลยค่ะ
กล้องวงจรปิดบันทึกภาพกลุ่มวัยรุ่นขี่รถจักรยานยนต์เข้ามาในหมู่บ้านปากคาย
ตำบลบ้านยางอำเภอวัดโบดจังหวัดพิศนุโลกจำนวนสี่คัน
สามคันแรกนั่งซ้อนท้ายกันมา ส่วนคันสุดท้ายคือรถของนายปริญญาเขนยตาหรือนิวอายุ สิบเก้า ปีผู้ตาย
เมื่อสามคันแรกวนรถที่หน้าร้านค้าคนซ้อนท้ายคันที่สามชักปืนออกมาสาดยิงใส่กลุ่มคนที่นั่งกินข้าวอยู่ในบ้าน
แต่ก็พลาดท่ายิงไปถูกในนิวเพื่อนที่ขี่ตามหลังมากระสุนเจาะที่หน้าผากหนึ่งนัดลำคอซ้ายหนึ่งนัด
และต้นขาซ้ายอีกหนึ่งนัดจนรถล้มเสียชีวิต
เจ้าของบ้านผู้เห็นเหตุการณ์เล่าว่าก่อนเกิดเหตุนั่งล้อมวงกินข้าวกับญาติห้าคน
จู่มีกลุ่มวัยรุ่นขี่รถจักรยานยนต์เข้ามาในหมู่บ้าน และก็พากันเลี้ยวกลับรถหน้าบ้าน
จากนั้นคนในกลุ่มชักปืนออกมายิงขึ้นฟ้าหนึ่งนัด
ก่อนที่จะยิงสาดเข้าไปที่กลุ่มของตนที่นั่งอยู่หน้าบ้านจึงพากันวิ่งหลบกระสุนปืนไปคนละทิศคนละทาง
โชคดีกลุ่มของตนไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ แต่ในนิววัยรุ่นที่ขับรถมาด้วยกัน กลับถูกกระสุนปืนเสียชีวิต
มาจากเมื่อวันที่สี่กันยายนที่ผ่านมามีกลุ่มวัยรุ่นสองกลุ่มจำนวนยี่สิบคน
ฝ่ายหนึ่งเป็นบ้านป่าคายฝ่ายหนึ่งเป็นบ้านป่า
ไล่ตีกันมาจากบ้านอีกหลังหนึ่งก่อนที่จะพามาเคลียร์กันที่บ้านของตนเอง
โดยพวกของตนก็พากันเข้าห้ามจึงอาจทำให้ไม่พอใจ
ก่อนที่จะย้อนกลับมาพอเห็นพวกตนนั่งอยู่หน้าบ้านจึงชักปืนออกมายิงใส่
ที่เคยมาไล่ตีกับวัยรุ่นบ้านป่าคายน่าจะเป็นหัวโจกพาพวกกลับมาก่อเหตุในครั้งนี้
ลูกชายไม่ใช่หัวโจกพาพวกเข้าไปรุมทำร้ายวัยรุ่นบ้านปากคาย
แต่เป็นวัยรุ่นบ้านปากคายที่มารุมทำร้ายลูกชาย

แต่ไม่รู้ว่ารุ่นพี่ที่ชื่อศูนย์อายุยี่สิบสี่

หลังเพื่อนถูกยิงกลุ่มตนต่างพากันตกใจ

เพื่อนเสียชีวิตนอนแน่นิ่งกับพื้นแล้ว
กลับไปต่อยกันเฉยแต่ไม่รู้ว่า

ผมได้ยินเสียงปืนผมก็บอกให้เพื่อนผมบิด
แต่ผมไม่คิดว่าฝั่งฝั่งเราจะเป็นคนยิงไง

แล้วผมขี่ออกมาแล้วมีคนขี่เขาบอกว่า

เด็กกลุ่มผมก็ไม่รู้ว่าใครยิง

ถ้าไปเจอไปป่วนอยู่เยอะเราก็หนี

ไปนี่เลยเพราะว่ามันมีสองกลุ่มไงพี่มารวมกัน

ขณะที่แม่ของในนิวผู้เสียชีวิตให้ข้อมูลอีกมุม
บอกว่ารู้จักในศูนย์คนยิงเป็นอย่างดี
เขาเป็นช่างสักลายและลูกชายเคยบ่นว่าอยากไปสักรายกับในศูนย์คนนี้
ช่วงหลังจึงติดสอยห้อยตามไปกับเขาเพื่อหวังให้เขาศักดิ์ให้
วันที่เกิดเหตุลูกชายไม่ได้บอกว่าจะออกไปไหน
มารู้อีกทีลูกชายโดนยิงเสียชีวิตไปแล้ว
ยังทำใจไม่ได้เพราะลูกชายไม่เคยมีประวัติต่อยตีกับใคร

เพราะเชื่อว่าคงเป็นเวรกรรมระหว่างลูกชายกับในศูนย์ที่เคยทำกันมาตั้งแต่ชาติปางก่อน
ทีนี้เขาไปนู่นเขาเห็นกล้องเห็นอะไรเขาถึงมาบอกว่ายิงโดนกันเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็บอกให้เขาให้เขามามอบตัวเถอะมันจะได้ไม่หนัก
มันก็จะได้เบาหน่อยโทษได้ไม่หนักแล้วว่าอย่างนี้
ยังไงมันยอมความกันไม่ได้หรอกพวกนี้มันก็ผิดอยู่แล้ว

ตำรวจสพวัดโบดรู้ตัวผู้ก่อเหตุแล้ว
ทราบชื่อคือนายราเมฆทิพโรธหรือนายศูนย์อายุ ยี่สิบสี่ ปี
ล่าสุดพนักงานสอบสวนได้รวบรวมหลักฐานขอศาลจังหวัดพิษณุโลกออกหมายจับแล้ว
ในข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างการติดตามตัว